เราตามความคืบหน้ากันให้กรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค
แล้วมีเมียซ้อนท้ายท้องแปดเดือนด้วยนะ
ฉกกระเป๋าป้าแป๊ดวัยหกสิบสามปี
เหตุการณ์เกิดที่ควนลังหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งแต่สิบเก้าพฤษภา
ล่าสุดนะคะจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วปรากฏว่าป้าแป๊ดเนี่ยแกไม่ได้เป็นอะไรมาก
ออกมาจากโรงพยาบาลพอดีแกไปดูตำรวจพาคนร้าย
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วแกไหว้ป้าแป๊ดด้วยนะ
คนร้ายคุณผู้ชมดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะดีนะที่ป้าแป๊ดเนี่ยแม้ว่าจะล้มหัวฟาดพื้น
แต่ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะตำรวจเมื่อวานนี้เอาตัวคนร้ายเสื้อดำมาค่ะ
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
หนีไปอยู่บ้านพ่อที่นครศรีธรรมราชนะคะ
แป๊ดว่ายังไงบ้างคุณผู้ชมป้าแป๊ดน่ารักมาก
แป๊ะบอกว่าคือพอรู้ว่าจับตัวได้แล้วก็ดีใจนะคะ
แต่พอรู้ว่าผู้ชายคนนี้ยังเป็นเยาวชนแล้วเมียท้องด้วยแปดเดือนเนี่ยก็สงสารนะคะ
แต่คดีก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามนายอภิเชษผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ให้การบอกว่าแค่ขับรถจักรยานเฉียวแต่ยังไม่ทันได้กระชากกระเป๋าป้าแป๊ดนะคะ
รถของป้าแป๊ดเนี่ยล้มลงเองสาเหตุที่ต้องขับรถชิงทรัพย
เพราะต้องการหาเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว
และเตรียมสำหรับเมียที่กำลังตั้งท้องแปดเดือน

เนื่องจากว่าตัวเองไม่มีงานทำค่ะ

ทีนี้เราไปถามป้าแป๊ดป้าแป๊ดรู้ตัวไหมว่าตอนที่กระชากอะ

คือตอนที่เกิดเรื่องไม่รู้อะไรเลยนะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นรถล้มได้อย่างไร
มึนไปหมดรู้ตัวอีกทีคืออยู่โรงพยาบาล
ลูกพาไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าป้าแป๊ดบอกว่า

ตำรวจค่ะมีการแจ้งข้อกล่าวหาสองผัวเมีย
ก็คือร่วมกันพยายามวิ่งราวทรัพย์
โดยเฉพาะนายอภิเชษไปพบประวัติ
ว่าเคยก่อเหตุชิงทรัพย์มาแล้วสองครั้ง
แล้วจะมาอ้างเหรอใช่ไหม
ว่าเตรียมเงินไว้ให้เมียสำหรับทำคลอด